ยากาศเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายเนี่ยนะที่ตึกสันติมัยตรีทำเนียบรัฐบาล
พอนายกมานะโอ้โหมาเตรียมแถลงข่าวทุกคนก็ตั้งตารอคอยใช้คำนี้
เพราะว่าเอาจริงอันนี้ก็เป็นนโยบายหลักนั่นแหละ
แล้วเราก็มีคำถามกันมาตลอดว่าเมื่อไหร่นะจะเอาเงินมาจากไหนนะ
เมื่อไหร่จะได้ใช้ใช้อะไรได้บ้างรัศมีสี่กิโลเมตรแค่นั้นไหม
ทีนี้คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีความชัดเจนเรื่องนโยบายเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นเนี่ยนะคะ
พอเสร็จสิ้นการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตแล้วเนี่ย
เงื่อนไขก่อนเอาเงื่อนไขก่อน คุณสมบัติ ที่ จะได้รับ สิทธิ์ นี้ก็คือสูงกว่าอัดฉีดที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น เงินหนึ่งบาท กา
หนึ่งเลยต้องเป็นคนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไป และสองอันนี้ก็ต้องกาดอกจันเอาไว้นะ อืม
รายได้เนี่ยจะต้องไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือน
และก็จะต้องมีเงินในบัญชีทุกบัญชีไม่เกินห้าแสนบาท
คำถามก็คือถามตั้งแต่ตอนนี้เลยเอาถ้า เกิดว่าฉันรายได้เกิน เจ็ดหมื่น เออ
แต่เงินฝากน้อยกว่าห้าแสนฉันได้ไหมไม่ได้ แล้วถ้าเกิดว่าฉันน่ะมีรายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น
แต่มีเงินฝากมากกว่าห้าแสนล่ะก็ไม่ได้เหมือนกัน
ก็คือเงื่อนไขสองอันนี้เราต้องเข้าเงื่อนไขทั้งสองอันเลย
อย่างใดอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ว่าเงินจะไม่ถึงเจ็ดหมื่นหรือเงินฝากในบัญชีจะไม่ถึงห้าแสน
ทีนี้ทีนี้คุณผู้ชมค่ะการใช้สิทธิ์การใช้สิทธิ์เนี่ยก็คือรับผ่านแอปเป๋าตังค์
และสองก็ต้องลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ สามเนี่ยต้องใช้จ่ายภายในอำเภอ
อันนี้เขาต้องยึดข้อมูลตามบัตรประชาชนนะ
และสี่คือไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นหรือแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดใช้สำหรับซื้อ
อันนี้คือเขาบอกว่าไม่สามารถโอนสิทธิ์ให้ผู้อื่นใช้หรือว่าแลกเป็นเงินสดได้
แล้วถามว่าทำอะไรอะก็นี่ไงซื้ออาหารซื้อเครื่องดื่ม
แล้วก็ซื้อสินค้าพวกอุปโภคบริโภคเท่านั้น
จะเริ่มใช้ได้เนี่ยเดือนพฤษภาปีหกเจ็ดนะ
แล้วต้องใช้ครั้งแรกภายในระยะเวลา หก เดือน

ทำให้จำเป็นต้องมีการปรับเงื่อนไขต่างๆ
โดยเป็นข้อเสนอแนะและความคิดเห็นของประชาชน
นักเศรษฐศาสตร์ ธนาคารแห่งประเทศไทย สภาพัฒน์
และอีกหน่วยในและและอีกหลายๆหน่วยงานที่รัฐบาลนำมาปรับปรุงเป็นเงื่อนไขใหม่
โดยให้สิทธิ์เฉพาะผู้ที่มีเงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท
และมีเงินฝากทุกบัญชีทุกบัญชีรวมกัน ไม่เกิน ห้าแสน บาท
แปลว่า ถ้าคุณได้เงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น บาทก็จะไม่รับสิทธิ์
ถึงแม้ว่าเงินฝากคุณจะไม่ถึง ห้าแสน บาทก็ตามที
และในขณะเดียวกันถ้าคุณฝากเงินเกิน ห้าแสน บาท
แต่เงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท ก็จะไม่รับสิทธิ์เช่นกัน ทีนะดอมเรื่องเนี้ยย้ำอีกทีย้ำอีกทีคุณผู้ชมฮะมีคนถาม
ต้องไม่เกินเจ็ดหมื่นนะเออนั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะ

ทีนี้พอนายกอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของฐานรายได้

พอวิเคราะห์ครอบครัวที่รายได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่น
มีแนวโน้มที่ก่อให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
มากกว่าอีกกลุ่มอย่างมีนัยสำคัญ
เช่นเดียวกันเลยค่ะกับตัวเลข ห้าแสน บาท
มาจากอะไรอะไอ้ที่เงินฝากในบัญชีห้าแสนนะนะ
มาจากการคำนวณกลุ่มเงินเดือน
มีแนวโน้มที่จะมีเงินเก็บ ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน
ซึ่งพิจารณาจากฐานข้อมูลของกระทรวงการคลัง
จากการตรวจสอบเนี่ยมีผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้รับเงินเนี่ยห้าสิบล้านคน
จาก ห้าสิบสี่ ล้านคน ใช้วงเงินเนี่ยห้าแสนล้านบาท
แล้วรัฐบาลจะออกเป็นพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท
เพื่อความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
แล้วก็มันยังมีงบประมาณอีกหนึ่งแสนล้านบาท
คาดว่าจะเสนอเข้าที่ประชุมสภาในเดือนมกราคมปีหก
ก็คือต้นปีหน้านายกมั่นใจนะ
จะได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภา
จะเป็นไปตามพรบวินัยการเงินการคลัง
แล้วก็ย้ำว่าไม่ต้องกังวลกรณีการใช้เงินคืน
เพราะว่ารัฐบาลเขามีแผนจัดสรรเงินงบประมาณ
เพื่อจ่ายเงินเพื่อจ่ายเงินเพื่อจ่ายคืนเงินกู้คืนตลอดระยะเวลาสี่ปี
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าโครงการนี้ไม่ทำให้เกิดสถานการณ์เงินเฟ้อ
จนมากระทบกับประชาชน
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อในไทยเนี่ยต่ำ
พอเรารู้แล้วว่าเราจะได้สิทธิ์ไหมคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ

เอาไปใช้ซื้ออาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภค
ไอ้สิ่งที่มันนอกเหนือจากนี้นะ มันใช้ไม่ได้นะ อืม
อย่างเช่นไอ้ที่ใช้ไม่ได้ก่อนนะที่ใช้ไม่ได้ก็พวกแบบว่าอะไรอะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผลิตภัณฑ์ยาสูบอะไรเดี๋ยวให้ดอม อธิบายรายละเอียดอะอัน นี้เข้าใจ ได้เ อออันนี้เข้าใจได้ เอ อป่านนี้น่า
จะซื้ออะไรดีวะคุณผู้ชมมาดูเลยเงื่อนไขการใช้ในข้อที่๕ที่ระบุไว้ว่า
ใช้สำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น

หนึ่งเลยพวกสินค้าออนไลน์เนี่ยไม่ได้
สองคือสิ่งของอบายมุกเหล้าบุหรี่ไม่ได้
สามคือบัตรกำนันบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณีไม่ได้
ชำระหนี้ก็คือจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันก๊าซธรรมชาติไม่ได้
อันนี้อันนี้คนก็คล่องใจกันเยอะ นั่นน่ะสิ
ค่าเทอมค่าเรียนไม่ได้ครับ
ส่วนร้านค้าไม่ต้องจดแวดหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเพื่อรับเงินนะ
และร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษี
ซึ่งเรื่องนี้นายกเศรษฐาย้ำว่าเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยเป็นเงินบาท

ดังนั้นการจะเอาไปเทรดหรือเอาไปเก็งกำไรโอน ให้กันและกันเนี่ย อ๋อ
รูปแบบสกุลเงินออนไลน์อันนี้ทำไม่ได้คุณผู้ชม
แล้วเรื่องนี้นอกจากท่านนายกเศรษฐาแล้ว
คนที่มาช่วยอธิบายต่อก็คือ
ก็บอกว่าคือเนี่ยคุณจุลพันธ์มาคุยกับพี่อุ๋ยภาคภูมิ
ในรายการเปิดปากเย็นเมื่อวานนี้
บอกว่าเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเป็นเงินบาท
เช่นเดียวกับเงินฝากห้าแสนบาท
ก็ไม่สามารถนับรวมไปด้วยเช่นกัน
เพราะจะยึดเงินในบัญชีทุกบัญชีรวมกัน
ส่วนผู้มีเงินฝาก ห้าแสน บาท
แต่ถ้ามีคนหัวหมอล่ะเออสมมุติเรามีเจ็ดแสน
มีเงินฝากเจ็ดแสนเฮ้ยเดี๋ยวไม่เข้าเกณฑ์นี่หว่า
ไปถอนออกสองแสนเนี่ยได้ไหมเรื่องนี้ได้ไหมทำไม่ได้ครับ
คุณจุลพันธ์บอกว่า จะมีระบบตรวจสอบบัญชีจากฐานข้อมูล
กระทรวงการคลังคุณผู้ชมฟังแล้วอาจจะยังมีข้อสงสัย
งั้นฟังคุณจุลพันธ์ด้วยปากของเขาเองเลยฮะ
สมมุตินะนี่นี่เขาก็คุยเริ่มคุยกันเยอะถ้าผมมีเงินฝากเกินห้าแสน ครับ
ผมเงินเดือนไม่ถึงเจ็ดหมื่นหรอก ผมคิดว่าผมต้องได้หนึ่ง ครับ
มีเงินฝากอยู่หกแสนเจ็ดแสนผมถอนก่อนได้ไหมผม
ไม่ทัน แล้วครับ เรา เราเราก็จะต้องสร้างกลไกที่ที่เราเราทราบประเด็นนี้ครับแล้วเรา ก็ ถอน ไม่ทันเหรอเอ้าเออ
เราเราก็คงจะต้องเลือกวันที่ ไม่สามารถโยกย้ายได้แล้วนะครับ
ก็คุณจุลพันธ์บอกกว่าจะได้ก็หก หกเจ็ดพฤษภาหกเจ็ด แต่

อ๋อเหรอคือคือตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ
ระหว่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมคือเรื่องมันก็สดร้อน
เมื่อวานนายกเศรษฐาเพิ่งพูดแล้วคุณจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยคลัง
ก็เพิ่งมาให้สัมภาษณ์ในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ทั้งกระทรวงการคลังทั้งนายกเศรษฐา
แล้วก็คุณจุลพันธ์น่าจะได้ออกมาพูดเพิ่มขึ้นเรื่อย

ข่าวสงสัยอะไรจะยิงคำถามไปเรื่อย

อย่างไรก็ตามครับ กลุ่มที่ไม่เข้าเงื่อนไขได้รับเงินดิจิทัลเนี่ยไม่เป็นไร
มีนโยบายหรือว่าเป็นโครงการปลอบใจ

จากการซื้อสินค้าและบริการมูลค่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
แล้วให้นำใบกำกับภาษีมายื่นภาษีบุคคล

ก็ถือเป็นส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจ
และเป็นโครงการร้านค้าที่เข้าระบบภาษีนั่นเองครับ
คุณผู้ชมคล้ายกับช็อปดีมีคืน
ก็คือคนที่ช้อปปิ้งหรือคนที่เงินเดือนเกินเจ็ดหมื่นค่ะ

แต่ว่าอยากจะได้มาตรการอะไรที่มาช่วยเราบ้างไหม

ถ้าก้มไปดูเงื่อนไข ก็น่าจะได้นะ
น่าจะได้นะย้ายทะเบียนบ้านทันไหมไม่ทันกรณีเดียวกันกับถอนถอนเงิน
ทันไหมไม่ทันเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาดูย้อนหลังได้

เออซื้ออะไรเนี่ยผ้าอ้อมสำเร็จรูป
ซื้อนมให้หลานซื้อของใช้เข้าบ้าน

บริโภคมันน่าจะได้ไง ก็เข้าข่ายอยู่นะก็ได้

เป็นพระใช้อะไรได้บ้าง
แต่อย่างไรก็ตามก่อนจะไปดูความดีใจ
บอกเอาไว้ก่อนว่าคุณลสนาโตศิตระกูล
อดีตวุฒิสภาได้ไปยื่นต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับ อืม
บอกว่าไอ้เนี่ยนโยบายนี้ มันขัดต่อ
ขัดต่อวินัยการเงินการคลังและกฎหมายหลายฉบับหรือเปล่า
นั่นแหละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูด่านนี้ด้วยนะ
ใช่เมื่อวานเห็นว่าโอ้โหลงยาวเลย
ใครลองไปอ่านทวิตของคุณหมายดูก็ได้
ยื่นกรกตด้วยนะคุณลสนาเนี่ยยื่นปปชด้วย
ลองดูนะครับยังไงก็ออกมาให้ให้ให้ทันก็แล้วกัน แต่ หลังจากที่ท่านนายกเนี่ยได้แถลงข่าวโอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศตามจังหวัดต่างๆ ครับ ค่ะ
หน่อยนะครับพอบอกเท่านั้นแหละเงื่อนไขอันแรกนะ อะไรนะรายได้ ไม่เกิน เฮ้กันทั้งจังหวัดแบบนี้เลย เออ เจ็ด หมื่น เจ็ดหมื่น
แหละ เอาเฮ้ เฮ้ย ได้หมื่นแล้วเว้ยได้หมื่นแล้วเว้ย เอาไปทำอะไรดีวะ นี่เดี๋ยวเพื่อนยิ้มเลย ได้แล้ว นี่ครับพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดสดเนี่ยอันนี้เทศบาลเมืองชัยนาทนะเฮเลยพอท่าน
นายกยืนยันว่าจะแจกแล้วเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย หนึ่งหมื่นบาทเนี่ย ครับ โอ้นี่ดูสดๆเลยนะดูตอนนายกแถลงเลยนะ นี่ดูไทย

ด้วยนะดูดูผ่านออนไลน์นี่แหละครับนางจัญญาภูมินัทนะครับ
อายุห้าสิบสองปีเธอเป็นแม่ค้าขายผลไม้
ดีใจอะดีใจจะได้เอาเงินไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน
พอคนมีเงินก็จะมาซื้อของใช่ไหมเศรษฐกิจดีขึ้นแน่นอน
โอ้โหขอชมเลยนายกทำตามที่หาเสียงเอาไว้
ดีใจมากเลยจ้ะ เพราะว่า พี่ก็จะได้ของดีของขายของดีกว่าเก่า อ่าก็

พี่ก็จะซื้อของใช้ภายในบ้านอะ เครื่องครัว จ้ะ
ว่าเศรษฐกิจต้องดีแน่นอน จ้ะคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะ
ไปดูอุดรธานีกันบ้างเขามานั่งฟังคำแถลงของนายกเหมือนกันอยู่บ้านหลังหนึ่งนะครับ
ชุมชนหนองบัวห้าเขตเทศบาลนครอุดรธานีอืม
พอฟังคำแถลงเสร็จเอ๊ะเกาหัวกันแกรกแกรกแกรกเลย
เพราะว่าเขาบอกพูดอะไรกันทำไมมันเป็นสับแสงทาง
เงินวิชาการซะละเกินแต่ก็ถ้าพอพอจะกองกรองดูก็เข้าใจได้ว่า
นะตัวเองจะมีสิทธิ์ไหมหรือบางคนก็ไม่มีสิทธิ์นะครับ
นางละอองศรีสมรัฐนะครับแม่ค้าขายขนมปังปิ้งไข่กระทะน่ะนะ
เธอบอกว่าเธอขายอาหารเช้าอยู่ในตลาดรายได้เนี่ย
สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าต่อเดือนนะก็ถือว่าเฮ้ยฉันละฉันละฉันละ
แต่ก็แม่ไอ้การค้าการขายมันลดลงตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
ปัจจุบันมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนะดีใจจังเลยที่นายกได้ทำตามสัญญา
แต่จริงอยากให้จ่ายเป็นเงินสดมากกว่านะอันนี้แม่บอก
มาดูพี่คนนี้บ้างนายพรพลเจริญรัฐครับ
เจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือบอกว่าโอ้โหพี่ผมไม่เข้าเกณฑ์อะ
เพราะว่ารายได้ผมเกิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนแต่จริงแล้วเนี่ยผมก็ลำบาก
เพราะการค้าการขายมันซบเซามาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดด้วยนะ
ผมกู้เงินมาลงทุนอีกทั้งเนี่ยผมป่วยด้วย
ผมป่วยเรื้อรังเนี่ยเป็นไตวายเรื้อรังระยะที่ห้าเนี่ย
โอ้โหอยากให้รัฐบาลเข้าใจและแจกให้ทั่วถึงหน่อยได้ไหม อยากได้อยู่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็ ก็ถือว่าเดือดร้อน
ช่วงโควิดนะครับแล้วผมก็ป่วยเป็น ไตวายเรื้อรังระยะห้านะครับก็ต้องรักษาตัวเองแล้วก็การทำงานก็ มันไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนนะครับก็อยากได้เหมือนกันครับ จริงๆก็อยากอยากอยากให้ดูแลในส่วนนี้ครับให้ทั่วถึงนะครับเพราะว่าบางที คนที่ ลำบากมันก็ลำบากเหมือนกันนั่นแหละครับ
ไม่ว่าจะเงินเดือนเท่าไหร่หรือรายได้เท่าไหร่มันก็ลำบากเหมือนกันเพราะเศรษฐกิจแบบนี้

ใช่ครับก็ต้องกู้ต้องมีดอกเบี้ยมีอะไรเหมือนกัน
ฝากขอบคุณนายกด้วยนะคะ ถ้าได้จริง ๆ ประชาชนก็คงจะชอบ แต่เรื่องเงินของนายกที่จะให้นี่ ถ้าให้เป็นเงินสดก็จะดีนะคะ
เพราะว่าฟังดูไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม
ค่อยเข้าใจแล้วก็คงจะใช้ยาก ในห้างใหญ่ ๆ คงจะได้ประโยชน์เยอะ แต่ฉันเป็นประชาชนธรรมดา ฉันอยากให้เป็นเงินสดที่ว่ามาใช้จ่ายในตลาดและก็ร้านสูหวยเล็กๆ
โอ้โหผมว่าความเห็นของแม่เนี่ยโดนใจใครหลายคน ส่วนชาวตลาดชุมชนเคหะเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นโอ้ยดีใจกันใหญ่เลยรัฐบาลจะจะแจกเงินนะนะ ครับ
ก็มองว่าโอ้โห แม่แต่กฎเกณฑ์เงื่อนไขยุ่งยากเหลือเกินนะมีข้อจำกัดการใช้จ่ายเยอะเนี่ยทำให้ยังคิดไม่ออกเลยว่าขนาดจะได้ตังค์แล้วเนี่ยนะจะเอาไปใช้อะไรนะแต่บางคนก็เอาไม่เป็นไรก็เดี๋ยววางแผนไปเรื่อยๆไปถามไปถามนางสาววริศธรชูตระกูลแม่ค้าขายข้าวแกงอายุห้าสิบนะเธอบอกข้อกำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยโอ้โหเยอะชะมัด
เลยทำให้เธอไม่รู้จะไปซื้ออะไรเสริมสวยก็ไม่ได้น้ำมันก็เติมไม่ได้เหล้าก็ซื้อไม่ได้เธอบอกเออยังคิดไม่ออกเลยจะซื้ออะไรแล้วมองว่ากฎเกณฑ์ที่ออกมา เนี่ยเอื้อ ในทุน รายใหญ่หรือ เปล่า นะคน ค้าขาย ตัว เล็กๆเนี่ย โอ้ไม่ช่วยเขาล่ะ ขณะที่นางสาวประภัสรา พันรักนะครับอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับดีใจโอ้รัฐบาลแจกหก หมื่นอะบาง ครั้งเงินหมุนเวียนอะมัน ยอดสูงก็จริง แต่ถามได้ ไหมว่า ของมันแพงมาก เราเหลือกำไรเท่าไหร่ต่อตังค์อะถ้าได้มาเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปซื้อของในห้างนะครับไปกินอาหารตามร้านส่วนหลักเกณฑ์นะ
กให้คนที่รายได้ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นเนี่ยพี่ว่าไงพี่ว่าไง แล้วคุณน้าอยากได้เงินดิจิตอลวอลเล็ตไหมคะ อยากได้ค่ะ ก็คือเอาไปกระจายตามนโยบายที่เขาบอกนั่นแหละ ให้ไปซื้ออาหารก็พวกเครื่องใช้ที่จำเป็นค่ะ
อาจจะไปชอปห้างซื้อแฟบสบู่ยาสระผมที่มันเก็บไว้ได้สะสมไม่ได้
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะไปตามร้านอาหาร เพื่อจะได้กระจายให้ทั่วถึงตามนโยบายของเขา
กำหนดกฎเกณฑ์มันเยอะขนาดนั้นนะให้พี่ซื้ออะไรอะ
เสริมสวยก็ไม่ให้พี่ไปเสริมสวย เติมน้ำมันก็ไม่ให้พี่ไปเติมน้ำมัน
เหล้าเบียร์ก็ไม่ให้พี่ซื้อมากิน แล้วจะให้พี่ไปทำอะไร ไม่รู้จะซื้ออะไร
ถ้าซื้อก็ไปสนับสนุนแต่ร้านใหญ่ๆเขาก็รวยแล้วก็เลยไม่อยากสนับสนุน
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะก็ถามมาถามมาอะไรที่เราตอบได้ด้วยด้วยข้อมูลและภูมิความรู้ที่เรามีนะเวลานี้เราจะตอบ
ทำไมไม่ได้อะค่าเทอมอะทำไมไม่ได้ค่าน้ำค่าไฟอะ
มันจำเป็นในชีวิตประจำวันนะคือเขาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ
คืออะไรที่คือผมมองนะว่าอะไรที่คุณต้องจ่ายอยู่แล้ว
คือเขาก็เออก็ไม่ให้จะได้ไปใช้จ่ายอย่างอื่น
อย่าลืมว่านายกเศรษฐาบอกนี่ไม่ใช่เงินสงเคราะห์

เพื่อหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจให้การซื้อการขาย

ไม่ใช่ว่าซื้อไปจ่ายพวกอะไรค่าน้ำมันอันนี้ไม่ได้

สินค้าฟุ่มเฟือยอัญมณีเพชรทองไม่ได้
สุราบุหรี่ไม่ได้

เมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรนะจีวอนได้อาหารหมาได้

กัญชากับกระท่อมเพราะว่าเมื่อกี้ดอมบอกแค่ว่า
เหล้าบุหรี่คุณผู้ชมจริงทั้งกัญชากระท่อม
หรือว่าพวกยาสูบต่างๆไม่ได้เลยนะคะ
นี้อาบอบนวดได้ไหมอยู่ใกล้ บ้าน เออ ถามดอน

โอเคดีขอบคุณมากที่ไม่หันมาถามพี่นะ
หนี้ธนาคารได้ไหมอันนี้ก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ